ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็โหดเหลือเกินสมุทรปราการนะครับ
ตามขอคืนดีจากอดีตแฟนของเขา
แต่ว่ามันกลายเป็นการทำร้ายกันเกิดขึ้นนะครับ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยเธอถูกอดีตแฟนนุ่มดักทำร้าย
ใช้มีดไล่ฟัน ฟันจนหูเกือบขาดอะ อ่า
ดูภาพตรงนี้ก่อนนี่คือดึงเข้ามาแล้วนะครับ คนก่อเหตุชื่อปฏิพัฒน์อายุสามสิบสามปีนะครับ
นี่เป็นภาพวงจรปิด ถนนนิคมอุตสาหกรรมบางพลีนะครับ
เป็นโรงงานใกล้กับถนนนิคมอุตสาหกรรมบางพลี ที่สมุทรปราการนะครับ
จะเห็นว่านายปฏิพัฒน์คนก่อเหตุเนี่ยดึงมานี่ฮะฉุดกระชากลากถูล็อกคอ
อดีตแฟนสาวของเขา ที่ชื่อวิลาวันชื่อเล่นชื่อเปิ้ลชื่อเปิ้ลอายุสี่สิบแปดปีออกมาจากโรงงานแห่งหนึ่ง
ไปดึงเข้ามาจากโรงงานนะฮะ คือคุณเปิ้ลไม่ได้ทำงานโรงงานนี้นะ
แต่เขารู้ว่าปฏิพัฒน์อดีตแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยมาดักรออยู่
เขาเดินเข้าไปไปขอความช่วยเหลือจากรอปภ ปฏิพัฒน์ไปลากตัวมาเลย
ถ้าสังเกตในมือขวาของปฏิพัฒน์เนี่ยคนก่อเหตุจะเห็นว่าถืออะไรแบบ
เป็นวัตถุสีแดงแดงอยู่ด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
นี่เหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนห้าโมงเย็น นี่ฮะ นายปฏิพัฒน์คนก่อเหตุ
มายืนดักรอคุณเปิ้ลอยู่ที่หน้าโรงงานของคุณเปิ้ล อยู่ยืนอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ
แถวนี้นะครับมีบางช่วงเนี่ย เอาโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยมาพูดนะ
เหมือนกับโทรไปไหนสักที่หนึ่ง คาดว่าอาจจะโทรไปหาเพื่อนคุณเปิ้ล
เพื่อจะถามว่าคุณเปิ้ลเนี่ยจะเลิกงานกี่โมง จนหกโมงเย็น
คุณเปิ้ลกับเพื่อนรวมสามคนนะครับเดินออกมาจากโรงงานฝั่งขวามือนะ
นี่เห็นไหมฮะ เดินออกมาเพื่อกลับบ้าน เดินมาเรื่อยก็จะถึงหน้าโรงงานอีกแห่งหนึ่ง
เกือบถึงถนนใหญ่ นะฮะ คุณเปิ้ลกับเพื่อนๆก็ ข้ามถนนนะครับต้องข้ามถนน
สักพักนึงจะเห็น นี่นายปฏิพัฒน์ เดินตามคุณเปิ้ลไป

จนไปถึงหน้าโรงงานอีกแห่งหนึ่งนี่เห็นไหมฮะเห็นแล้วเห็นว่าคุณเปิ้ลมาเนี่ย
เห็นไหมวิ่งตามเข้าไปเนี่ยฮะ จนไปถึงหน้าโรงงานอีกแห่งหนึ่งคุณเปิ้ลก็รู้ตัวแล้วว่า
ปฏิพัฒน์นี่ตามมา เธอตัดสินใจเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือจาก
รอปภของโรงงานนั้น นี่ฮะเพราะเป็นหน้าโรงงานพอดี นี่มีเพื่อนเดินมาด้วยกันเห็นไหมครับ
มากันสามคน เพื่อนอีกสองคนก็เห็นว่าไปขอความช่วยเหลือจากรอปภแล้ว แล้วเห็นปฏิพัฒน์เดินตามมาด้วย
เขาก็เดินไปต่อ กำลังกลับบ้านกัน จากนั้น นายปฏิพัฒน์ พอเห็นว่าอดีต
แฟนสาวเขา เดินเข้าไปในโรงงานนี่เพื่อนเขายังชะโงกดูอยู่นะฮะ
นายปฏิพัฒน์ ยืนดูอยู่สักพักหนึ่งตัดสินใจ เดินข้ามถนนไปที่ประตูโรงงาน
แล้วไปลากตัวคุณเปิ้ลออกมา
ซึ่งเนี่ยจะพ้นมุมกล้องวงจรปิดไปนะฮะพ้นไป
เดียวนี่ก็จะเป็นตรงนี้ที่ลากออกมาเห็นไหมฮะ
แล้วชักมีดยาวหนึ่งฟุตออกมาจากเอวด้วยนะฮะ
วิ่งไปล็อกคอแล้วชกต่อยแล้วใช้มีดฟัน
นเข้าไปเนี่ยหูเกือบขาด นี่ จนต้องสะบัดให้หลุดแล้ววิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นอีก
ก่อนที่ตำรวจกับกู้ภัยจะมา
ท่านผู้ชมคงจะมีคำถามเยอะแยะไปหมดว่าโอ้ทำไมไม่มีใครช่วยช่วยกันไม่ทันอะไรยังไง
นี่ฮะคุณเปิ้ลคนเจ็บเนี่ยบอกว่า เอาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะก่อนหน้านี้นะ
นี่คุณเปิ้ลคนเจ็บบอกว่าก่อนหน้านี้เคยคบหาอยู่กินกับนายปฏิพัฒน์คนก่อเหตุมาปีกว่า
แต่ตอนที่อยู่ด้วยกันปฏิพัฒน์ไม่ทำงานทำการอะไรเลย
เพราะว่าเขามีหมายจับของสนราชพร้าวอยู่
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน เลยไปทำงานที่ไหนไม่ได้
แล้วปฏิพัฒน์เนี่ยชอบมาขอเงินเวลาไม่ให้ก็ทุบตี
จนกระทั่งตุลาคมปีที่แล้วนะครับปีหกสี่
คุณเปิ้ลบอกว่าถูกปฏิพัฒน์เนี่ยทำร้ายร่างกายนะ
ตัดสินใจขอแยกทางและแจ้งความไว้ที่สพสำโรงใต้ที่สมุทรปราการ
ในข้อหาทำร้ายร่างกาย แต่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
ปฏิพัฒน์ก็ยังไม่ถูกจับนี่เธอร้องไห้เลยนะฮะ
หูขวานี่เกือบขาดนะครับ ระหว่างเนี้ยที่ปฏิพัฒน์ยังไม่ถูกจับเนี่ย
คุณเปิ้ลบอกปฏิพัฒน์นี่ตามข่มขู่มาตลอดถึงขั้นขู่ฆ่าเลยนะ
หนีมาเช่าห้องที่ใหม่มาอยู่แถวบางพลีนะจนกระทั่งปลายเดือนที่ผ่านมา
ได้กลับไปที่บ้านที่สำโรง ปฏิพัฒน์เหมือนกับรู้ว่าเธอกลับมา
ก็ย้อนกลับมาที่บ้าน แล้วอาศัยตอนที่เธอเนี่ยเข้าห้องน้ำ
แอบเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปโอนเงินผ่านแอปธนาคารเอาไป เจ็ดพัน บาท
ตอนอยู่ด้วยกันอาจจะรู้รหัสอยู่ ซึ่งเงินนี้เนี่ยเธออุตส่าห์เก็บไว้ อืม
จะเอาไว้ดูแลพ่อ แล้วปฏิพัฒน์ก็เอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปด้วย
ตัดสินใจไปแจ้งความอีกรอบนึง แต่ก็ยังไม่ถูกจับ ค่ะ
และเธอ กับลูกของเธอซึ่งน่าจะเป็นกับ สามีเก่า
ก็ยังถูกปฏิพัฒน์ตามราวีตามขู่ฆ่าเหมือนเดิม
คือไม่ได้ว่าตามหึงหวงจะมาง้อขอคืนดีนะเหมือนกับแค้นอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ที่เคยแจ้งความ เนี่ยสุดท้ายเมื่อวานนี้เกิดเหตุขึ้นจนได้
และคงไม่มีกินจะมาทำบนผู้แบบนี้อะพี่
ซึ่งหลังจากก่อเหตุครั้งนี้ปฏิพัฒน์ก็ยังหนีอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ก็หนีไปนะครับ และก็ยังจับไม่ได้ ค่ะ

วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

ท่านผู้ชมอาจจะมีหลายคำถามอยู่ในใจนี่คุณเนติชาวไปคุยกับลุงโรมก่อน
ลุงโรมเนี่ย บอกว่าตอนนั้นเนี่ยทำงานอยู่นะ เข้าเวรอยู่ ที่เป็นรอปภอยู่หน้าโรงงานอะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคุณเปิ้ลนั่นแหละนะ เดินมาหาบอกว่าถูกแฟนสะกดรอยตาม
ขอหลบข้างในหน่อย สักพักนึงนายปฏิพัฒน์คนก่อเหตุเดินมาถึงมาตบตีฝ่ายหญิงมาล็อกคอ
แล้วก็ดึงตัวออกไปจากโรงงาน ลุงโรมรอปภคนนี้ยืนยันว่าพยายามเข้าห้ามแล้ว
แต่ห้ามไม่ได้ไม่เป็นผล ขณะเดียวกันเพื่อนของคนเจ็บที่เดินกลับบ้านด้วยกันนะ
พี่พรนะพี่พรอายุห้าสิบพี่พรบอกตอนเดินกลับบ้านกันเนี่ย
สังเกตเห็นแล้วว่าปฏิพัฒน์เนี่ยเดินตามมาเดินตามเปิ้ลมา
ก็รีบเดินเข้าโรงงานเพื่อขอความช่วยเหลือจากรอปภ
แต่ปฏิพัฒน์เนี่ยตามเข้าไปลากคอออกมา
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลักษณะการก่อเหตุมันน่ากลัวมาก
ซึ่งเธอก็พยายามเข้าห้ามแล้ว แต่ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
ช่วยไม่ไหวเหมือนกันเธอก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนก็ถูกฟัน
ถูกล็อกคอถูก ทำร้ายไปแล้ว ส่วนหัวหน้างานของคนเจ็บบอกว่า
เมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับก่อนเกิดเหตุคนเจ็บเนี่ยคือคุณเปิ้ลเนี่ย
มาปรึกษาหัวหน้างานบอกว่าถูกแฟนตามขู่ฆ่าทำร้ายร่างกาย
จะทำยังไงดี ก็แนะนำว่าให้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ค่ะ
แล้วตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยยังชอบมาขอเงินคุณเปิ้ล
เวลาขอไม่ได้ ก็ทะเลาะกันที่ผ่านมาเพื่อนร่วมงานเนี่ย
สงสารนะ เคยระดมเงินช่วยเหลือคุณเปิ้ลเนี่ย
คนละห้าร้อยคนละพันหนึ่งนะเพื่อที่แบบเวลามาขอก็ให้ให้ไป
จะได้จบจบเนี่ยมาขอขอเงินอยู่เรื่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ทำให้เป็นห่วงตัวของคุณเปิ้ลแล้วก็พนักงานคนอื่นมาก
เพราะเหตุการณ์มันอุกอาจมากอยากให้ตำรวจเนี่ย
จับตัวให้ได้โดยเร็ว หรือลงพื้นที่ให้ถี่หน่อยแถวนี้
ระเวนพื้นที่แถวนี้ให้บ่อยขึ้นนายปฏิพัฒน์จะได้ไม่กล้ามาก่อเหตุ
เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจทำให้ขวัญและกำลังใจของพนักงาน
ที่ที่อยากทำงานหายไป พนักงานเขาอยากใกล้ที่พัก
ก็คือใช้วิธีเดินเท้าเพื่อประหยัดเงินในการเดินทาง
ก็ทำให้เขากลัวครับตอนนี้เขากลัวมาก ก็ได้แค่ การพูดคุยกับพนักงาน ครับ
ว่ากรณีที่ที่เดินกลับให้การมีการจับกลุ่มรวมกลุ่ม ไปพร้อมกันหลายคน
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหา ให้รีบโทรแจ้งหัวหน้างานทันที
คุณเนติชาวได้คุยกับคุณพ่อของคนเจ็บนะฮะคุณพ่ออายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับพ่อนี่แหละ
แล้วก็เพิ่งย้ายออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกเนี่ยได้สักสิบกว่าวัน
ก่อนหน้านี้นายปฏิพัฒน์ชอบไปยืมเงินคนอื่นแล้วไม่จ่ายนะ
ก็เขาก็จะมาเอาเงินกับลูกสาว พอลูกสาวไม่ให้ก็ถูกทำร้าย
ทั้งคู่ก็รักเลิกกันอยู่เรื่อย พ่อบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบนายปฏิพัฒน์เท่าไหร่นัก
เพราะดูแล้วเป็นคนไม่มีอนาคตเลยนะแล้วไม่รู้ว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้เป็นห่วงลูกสาวมากเพราะลูกสาวเนี่ยถูกดักทำร้ายขนาดนี้
แล้วลูกสาวก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
คดีนี้อยู่ในท้องที่สพบางสาวทงนะครับตอนนี้ตำรวจเลยขอสารอนุมัติ
ออกหมายจับนายปฏิพัฒน์แล้วนะฮะ ค่ะ อ่านี่นะครับเบื้องต้น เชื่อว่ายังหลบ
กบดานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล แต่จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่านายปฏิพัฒน์เอง
เป็นคนที่เพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำจังหวัดสมุทรปราการเมื่อกลางปีหกสี่นะครับ
เคยต้องโทษหลายคดีนะอย่างเช่นคดีเรื่องการวางเพลิงเผาทรัพย์ก็มี
คดีอาวุธปืนก็มี นี่มีคดีที่ค้างอยู่คือเรื่องทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายเก่าด้วยนะล่าสุดก็คือเมื่อวาน
ตอนนี้ขอสารออกหมายจับแล้วนะครับ